มาดูกันที่เรื่องราวนี้กันบ้างเมื่อวานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาก็ใจดีคุณผู้ชมครับนำลูกฟุตบอลเนี่ยมามอบให้กับทางไทยรัฐของเรา
รวมถึงฟุตบอลไทยลีกด้วยนะครับ เมื่อวานเดินทางมาเองนะครับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอ
ก็นำลูกฟุตบอลนะครับจำนวน ห้าสิบแปด ลูกนะครับมูลค่ารวมกว่า สามแสนหนึ่งพันหกร้อย บาท
คว้าแชมป์ด้วยลูกฟุตบอลลูกนี้นะแล้วก็นำมาบริจาคกันนะครับ
ของมูลนิธิไทยรัฐเนี่ยได้นำไปนะครับในการใช้ในการฝึก
ก็อยากได้ลูกฟุตบอลที่เป็นคุณภาพของดีของได้ใช้ในการแข่งขันระดับทวนาเมนต์จริงนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีนายสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และนายวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
เป็นตัวแทนรับมอบที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐถนนวิภาวดีรังสิตตามภาพนี่แหละครับ
ในครั้งนี้ก็ต้องเป็นฟุตบอลที่น่าจะสร้างประโยชน์นะครับ
โดยนายกออสก็บอกว่ามันก็เป็นลูกฟุตบอลที่ได้มาตรฐาน
แล้วก็จะทำให้เด็กจากจังหวัดมีโอกาสทำฟุตบอลของจริง
ฝึกซ้อมแล้วก็สร้างกำลังใจได้ครับ
ไทยรัฐนะครับทางผู้บริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่เล็งเห็นความสำคัญของกีฬาฟุตบอล
แล้วก็ให้การสนับสนุนนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
ก็ที่ทราบก็มาโดยตลอดทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็บริษัทในเครือก็ได้ให้ความสนับสนุนวงการฟุตบอลมาโดยตลอดครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของน้องหนูนะครับ
ถ้าจำกันได้สมัยก่อนตอนที่คุณวรปัตรยังเล่นดินเล่นทรายเนี่ย

ย้อนไปไกลขนาดนั้นเลยนะ ใช่ไหม
เป็นลูกบอลขาวดำอยู่ใช่ไหมไอ้รุ่นนั้นลูกจะแข็งหน่อย
ใช่เป็นลูกบอลหนังอัดอันนี้ก็เป็นหนังแท้หนังเย็บนะครับ
นี่เป็นโอกาสดีของเด็กจะได้เตะลูกฟุตบอลที่มันมีคุณภาพนะครับ
ไปดูความคืบหน้าของการปรับเวลาแข่งขันฟุตบอลไทยลีกให้เหมาะสม

ผลตำรวจเอกสมยศกล่าวว่าได้ส่งแบบสอบถามไปยังสโมสรต่าง
อยากลงเตะในช่วงเวลาใดที่สามารถเพิ่มจำนวนแฟนบอลได้
หลังจากนี้ครับสมาคมก็จะนำข้อมูลนะครับมาปรับแก้ให้เหมาะสม
เพื่อผลประโยชน์สูงสุดกับทุกสโมสรนะครับ